ชนาธิปสงกระสินก็ยืนยันว่าจะไม่มาแข่งขัน
ศึกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง กับทัพช้างศึก

เนื่องจากร่างกายล้ามาก
ชนาธิปก็บอกว่าแทนที่จะได้ไปสู้กับคนอื่น
เพื่อโอกาสลงสนามกับคาวาซากิฟอนตาเล่ในเจลีก
ต้องมาสู้กับตัวเองเพื่อให้หายจากการบาดเจ็บ
เมื่อหายเจ็บแล้วก็ต้องมารอคิวเพื่อน
ในการหาโอกาสลงสนามเป็นตัวจริง
นอกจากนั้นยังต้องการเปิดโอกาสให้กับรุ่นน้องในทีมชาติอีกด้วย

เป็นวันคล้ายวันเกิดของชนาธิปอายุครบ ยี่สิบเก้า ปี

ขอให้ไม่บาดเจ็บครับ ขอพรจริงๆเหรอครับก็ขอให้ไม่เจ็บนะครับ เพราะว่า ถ้ามันเจ็บแล้วมันต้องสู้กับตัวเองใช่ไหมมันสู้กับ
เพื่อนร่วมทีมก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็มันก็คงเป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจของผมเองอะไรเงี้ยซึ่งผมมีอาการ เจ็บสี่ปีน่าจะเจ็บปีละสี่ครั้งอะไรเงี้ยมันก็เอ่อต้องคอย เขาเรียกให้กำลังใจตัวเองอยู่ตลอดเวลาเงี้ยแต่ผมคิดว่า ผมก็ยังเชื่อว่าฟ้าหลังฝนน่าจะงดงามเสมอ